ส่วนขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้นะคะเป็นเรื่องอื่นไม่ได้เลย
ต้องเป็นเรื่องเมื่อวานนี้เป็นความสุขของคนทั้งโลก
โดยเฉพาะคนไทยที่เห็นว่าทั้ง สิบสาม คนออกจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยนะคะ
คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดถึงเรื่องนี้เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นะคะ

ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ ค่ะ

วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่คนไทยตื่นเช้าขึ้นมามีความสุข
ที่จริงก็มีความสุขต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น
เป็นความสุขที่มีพร้อมกับคนทั้งโลก
เพราะว่าไม่เฉพาะเมืองไทยหรอกครับคนทั้งโลกก็ติดตามข่าวนี้ ผ่านสื่อผ่านโทรทัศน์ในประเทศเขา มี
ความสุขพร้อมกับ ผู้นำของคน คนสำคัญของโลก หลายประเทศ
ที่ได้โพสต์แสดงความยินดี ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
นายกรัฐมนตรีจากอังกฤษ และหลายๆผู้นำของประเทศ ทั่วโลก
ที่แสดงความยินดีเรื่องนี้
ภาพจากเหตุการณ์เชียงรายเมื่อวานเมื่อคืน
และหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
อยู่ในจอโทรทัศน์ ของทุกประเทศจริงๆครับ
อยู่บนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์

มันเป็นความสุขที่ปรากฏตามมา
จากอาการของความโล่งอก
เพราะว่าโดยเฉพาะหัวแถว

เขารู้ครับว่า ภารกิจที่ทำนั้น เสี่ยง
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์เมื่อวานนี้
พูดประโยคหนึ่งที่เป็นนัยยะสำคัญ
ท่านบอกว่า เราทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่า

ท่านผู้ว่าก็รู้อยู่เต็มอกว่า ภารกิจที่ทำนั้นเนี่ยไม่มีใครคาดคิด ว่าทำได้
ฉะนั้น ความวิตก ความกังวล ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
เดาได้เลยครับว่ามันเกิดขึ้นแน่
ท่ามกลางสีหน้าเวลาแถลงข่าว ท่านแสดงความมั่นใจ
ไม่อยากให้คนรู้ ว่ามีความกังวล
แต่ว่าลึกผมเชื่อว่าคนที่เป็นหัวแถว
นั่งคิดนั่งวางแผนนั่งกำหนดยุทธศาสตร์

แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญนักดำน้ำในถ้ำ
ที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจคราวนี้
เขาปฏิบัติหน้าที่แบบนี้มาไม่รู้กี่แห่งต่อกี่แห่ง

ว่าเขาไม่เชื่อตัวเองว่ามันจะเป็นไปได้
ที่จะนำเด็กวัยขนาดนั้นที่อยู่ในสภาพอย่างนั้น
ดำน้ำผ่านความวิบากออกมาได้
เขาบอกว่าไม่อยากเชื่อว่าเด็กจะแข็งแกร่ง
พอที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำได้ดีเยี่ยม
ในสภาพร่างกายและวัยขนาดนั้น
ในสภาพเส้นทางของการดำน้ำที่โหด ยุ่งยากแบบนั้น
นี่ขนาดคนที่เขาผ่านอะไรต่ออะไรมาเยอะแล้วครับ
ฉะนั้นฟังจากผู้ว่าฟังจากผู้เชี่ยวชาญ
เราควรคิดอะไรต่อครับ
ก็แปลว่าเบื้องหลังสีหน้าของความมั่นใจ
แต่ว่าลึกอยู่ในความกังวล
มีเรื่องราวมากมายที่ต้องบันทึกจารึกไว้ในภารกิจ
ที่เป็นมหาภารกิจในคราวนี้

จากหน่วยงานหลักนั้นเนี่ย
ผมว่าท่านผู้ว่าและคนไทยรู้กันหมดแล้วว่า
ไม่รู้ตั้งกี่ร้อย หน่วยงาน ที่หลั่งไหลเข้าไปช่วย
แต่ผมคิดว่าสิ่งที่คนไทยน่าจะเก็บตกบันทึกไว้
ก็คือ ฟันเฟืองตัวเล็ก ที่ไปร่วมสอดประสาน
หมุนให้ฟันเฟืองตัวใหญ่ทำงานได้
เราคงไม่ลืมเรื่อง ทีมเก็บรังนกจากเกาะลิบง
ท่านจำได้ใช่ไหมครับ ว่าเขาปีนป่ายเก็บรังนกอยู่ในผาในถ้ำด้วยความชำนาญ
วันหนึ่งเมื่อเห็นข่าวนี้ ก็คิดกันว่าต้องทิ้งงานยอมขาดรายได้ แล้วไปเชียงรายด้วยกัน
เอาไปยังไงเงินไม่มี ไปเรียรายเงินเขา

พอดีค่าเครื่องบิน ยังไม่คิดว่าจะกลับยังไงด้วยซ้ำไป
นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องจดจำในความรู้สึกของเรา
เครื่องสูบน้ำแบบพญานาคที่คนไทยคิดค้นขึ้นมาเอง
ไปจากนครปฐมไปจากสมุทรสาคร ไปวันแรกๆเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เข้า
เขาไม่ให้เข้าครับต้องไปรออยู่สองสามวันอ้อนวอนและสาธิตให้เขาดู
เขาจึงเห็นว่าเครื่องสูบน้ำแบบพญานาคที่คนไทยคิดค้นนี้
สูบน้ำมีประสิทธิภาพมากกว่าเครื่องสูบน้ำที่ขนกันไปไม่รู้จากไหนต่อจากไหน
สิบสองวันนะเขาปฏิบัติภารกิจอยู่ที่นั่น
เราต้องไม่ลืมเรื่องชาวนาที่เขายอมรับ
เอาน้ำระบายออกไปขังหนาเขา
เขาเพิ่งเสร็จจากการไถหวาน
น้ำท่วมอย่างนั้นเสียหายหมด
ถ้าคิดเป็นเงินความเสียหาย สองสามหมื่นบาท
รัฐบาลจะเยียวยาเขาบอกเมื่อวานว่าไม่ต้อง
นาข้าวเสียหาย ปลูกใหม่ได้
ชีวิตคนเสียไปแล้วทำอะไรไม่ได้
ฉะนั้นเขาไม่รับการเยียวยา
พ่อค้าแม่ค้าขายอาหารร้านเล็ก

ปิดร้านยอมขาดรายได้แห่แหนกันไปปรุงอาหาร ให้คนกินเป็นพันคน
หมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีกซื้อของหมดแล้วหมดอีก

เจ้าของ อะไรมากมายที่บริจาคประเภทของจำเป็นถ่านไฟฉายไม่รู้จากไหนต่อจากไหนบริจาคไปที่นั่น
แต่ละคนไม่ต้องการแสดงตัวไม่อยากถ่ายรูปออกทีวีไม่อยากลงหนังสือพิมพ์ ภูมิใจที่ได้ช่วย
สื่อมวลชนก็น่าจะได้รับการบันทึกว่า ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ และยึดหลักว่า หน้าที่ของเราจะต้องไม่เป็นภาระกับหน้าที่คนอื่น
โดยภาพรวม ผมคิดว่าเขาให้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง
ขีดเส้นให้ไปอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
อยู่ที่อยู่ที่ลำบากต้องเดินไกลเขาก็ยอมนี่ครับ
แต่ว่าอาจจะมีบางคนบางช่องที่ตัดสินใจผิดพลาดหน้างาน
ผมคิดว่าเขาก็รู้สึกผิด
แต่ว่าโดยภาพรวมผมคิดว่าสื่อมวลชนก็ได้ทำหน้าที่ที่ควรจะบันทึกไว้
สิ่งเหล่านี้คือภาพสะท้อนที่ บรรยายไม่ได้
คนทั้งโลกได้รู้ได้เห็นว่านี่คือจิตใจของคนไทย
วันนี้เป็นการแถลงข่าวครั้งสุดท้าย ของทีมงาน
เพื่อปิดจ๊อปอำลาภารกิจ
จากนี้ไปเรื่องราวของถ้ำหลวงก็จะกลายเป็นตำนาน
ทิ้งไว้คือเรื่องเล่าและความทรงจำ
มี อีกครั้งหนึ่งที่ผมคิดว่า
ขีดเส้นใต้วันนี้ จะบันทึกถึงทีมงานระดับแกนนำที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า
ฉาบหน้าไว้ด้วยความมั่นใจแต่เบื้องหลังคือความหวั่นไหว
สิ่งที่ผู้ว่านรงศักดิ์ โอสถธนากร ธนาธร พูดไว้นั่นชัดเจนมาก
สิ่งที่ท่านและคณะได้ทำให้เห็น คือการ
บอกถึงความสามารถการวางแผนการกำหนดเป้าหมาย
มีความอ่อนโยนต่อผู้ ที่ปฏิบัติหน้าที่แต่เด็ดขาดในการเป็นผู้นำ
ผมคิดว่านี่คือมหาภารกิจที่ยิ่งใหญ่
ที่ชีวิตหนึ่งของคนคนหนึ่งได้มีโอกาสแสดงออกให้โลกเห็น
ขีดเส้นใต้วันนี้ขอบันทึก ถึง ทีมงาน
หมด โดยเฉพาะ เหล่าคณะที่เรียกกันว่าแม่ทัพ
เรียกได้ว่าเป็นมหาภารกิจ
ปฏิบัติการช่วยชีวิตที่ติดถ้ำ
ผ่านเส้นทางยุ่งยากวิบากรรม
สิ่งที่ทำมิอาจเลี่ยงจะเสี่ยงภัย
เหนื่อย เครียด

วันต่อวันแอบซ่อนความอ่อนไหว
ถ้าผิดพลาดจะส่งผลประการใด
จึงมีเสียงถอนหายใจในเนื้องาน

ให้แม่พ่อรอรับกลับสู่บ้าน
เหล่าแม่ทัพก็อำลาจากหน้างาน
ฝากตำนานเป็นต้นแบบให้แอบจำ
ภารกิจโหดหินเสร็จสิ้นแล้ว
มีคำสั่งสลายแถวออกจากถ้ำ
คืนกลับสู่หน้าที่ที่เคยทำ
เหลือแต่ความทรงจำ

แด่คนช่วยชีวิตคนครับ

กำลังใจทุกกำลังใจของชาวโลก

อย่างเป็นทางการเราได้น้อง
ทั้งห้าชีวิตออกมาโดยปลอดภัย

ไกลแสนไกลเกินตา
เพียงสายลมผ่าน
ขอบฟ้าจะเปลี่ยนสีไป
จากหยดน้ำ
เป็นฝนพรำโปรยปราย
คือฤดูกาล
โลกนี้ยังคงหมุนไป
ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน
และบางทีเราอาจเรียนรู้
คุณค่าไอแดด
เมื่อฝนมาโอ้
จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้
ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุข
ทุกที่เราพบผ่าน ขึ้นเครื่องหมดแล้วครั
เตรียมพร้อมที่จะบินไปเชียงรายนะครับ น่าจะถึงประมาณสัก สี่โมงสี่โมงกว่าๆนะครับ ถึงสนามบินเชียงรายนะครับ น้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมน
ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม โอ้ โอ้ โอ้ ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คง

ที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้ากำ
ไม่มีหมู่ดาว ระบาย
ประกายความฝันของ
เป็นสิ่งที่ช่วยดีในรู้สึกทุกคน
คืออยากให้พวกเราเอาบทเรียนตรงนี้

รูปหนึ่ง